ส่วนทางด้านเศรษฐกิจนะครับ รองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจก็ได้นำทีมมาแถลงผลงานของรัฐบาลในการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงปีที่ผ่านมานะครับ
พร้อมกับแสดงความเชื่อมั่นนะครับว่าจะสามารถฟื้นความเชื่อมั่นได้ดีมากยิ่งขึ้น
ซึ่งก็จะส่งผลให้เศรษฐกิจในไตรมาสที่ สี่ จะขยายตัวได้ใกล้เคียงกับร้อยละ สองจุดเก้า ครับ
นายสมคิตจตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรีนะครับได้กล่าวว่าช่วงที่ผ่านมาเศรษฐกิจชะลอตัวลงมาจากราคาสินค้าตกต่ำ
เศรษฐกิจโลกชะลอตัวจนกระทบการส่งออก ขณะเดียวกันประชาชนในประเทศก็ขาดความเชื่อมั่น
และภาคเอกชนไม่กล้าลงทุน รัฐบาลจึงเร่งฟื้นความเชื่อมั่น เพื่อหยุดการถดถอยของเศรษฐกิจ
โดยตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมารัฐบาลก็ได้เร่งอัดฉีดเม็ดเงินงบประมาณเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจผ่านหลายมาตรการ
วงเงินรวม สี่แสนเก้าหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด ล้านบาท เบิกจ่ายไปแล้ว หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท
แล้วก็ได้ออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะที่ สอง วงเงิน เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเก้าสิบหก ล้านบาท
รวมถึงเร่งรัดการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมของรัฐวิสาหกิจ
ซึ่งนายสมคิดก็มั่นใจนะครับว่ามาตรการทั้งหมดจะส่งผลให้เศรษฐกิจในไตรมาส สาม ขยายตัวได้ร้อยละ
และในไตรมาสสุดท้ายของปีก็จะขยายตัวได้ใกล้เคียงกัน
ส่วนในปีหน้านะครับรัฐบาลก็จะเร่งเดินหน้าโครงการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานกว่า สิบสี่ โครงการ
ซึ่งการลงทุนโครงการขนาดใหญ่ก็จะทำให้เกิดการขาดดุล
เก้าหมื่น ล้านบาท คาดว่าจะใช้เวลา เจ็ด ปีจึงจะเกิดความสมดุลทางการคลัง
จากนี้รัฐบาลก็จะเร่งดำเนินการระบบการชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส
รัฐมนตรีกระทรวงเศรษฐกิจก็ต่างแถลงผลงานประจำกระทรวง
ได้ยกร่างกฎหมายเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมดิจิทัล
ว่าส่วนหนึ่งจะแล้วเสร็จในไตรมาสที่สองของปีหน้า
พร้อมเดินหน้าปฏิรูปรัฐวิสาหกิจทั้ง สาม แห่ง
ได้แก่บริษัท ที โอ ที บริษัทกสทโทรคมนาคม และบริษัทไปรษณีย์ไทย
ส่วนกระทรวงการคลังก็จะเร่งกระตุ้นให้เกิดการลงทุน
และสนับสนุน สิบ อุตสาหกรรมเป้าหมาย
ให้เป็นกลไกขับเคลื่อเศรษฐกิจพร้อมกับปฏิรูปโครงสร้างภาษีทั้งระบบ